ก็บอกว่าไปต่อให้ไปต่อหลังจากที่พาทีมคว้าแชมป์อาเซียนครับสองสมัยติดนะครับ
ก็มีการพูดบอกว่าจะต้องมาคุยกันก่อนในเรื่องของเงื่อนไขรายละเอียด
ตาฟโค้ชทีมชาติต้องเข้ามาร่วมประชุมกับสมาคมเพื่อสรุปผลงานอยู่แล้วนะครับ
กฤษฎากาแมน ชนรงค์พรหมศรีแก้ว สุบัญญาปุริสาย และฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ครับ
กลับมาซ้อมร่วมกับทีมในช่วงเตรียมทีมเล็กสองนะครับ
ซึ่งชมบุรีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโปลิศเทโรครับ ยี่สิบสอง มกราคมนี้ในเวลา หกโมงเย็น
ไปดูความพร้อมของกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบแปด นะครับ
ก็มีการให้โอวาทนะครับแล้วก็พูดคุยกับนักกีฬาของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีกว่า สี่ร้อย คนนะครับ
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ
ซึ่งแน่นอนมีการตั้งเป้านะครับเขาบอกว่าอยากจะคว้าเจ้าเหรียญทองครั้งที่สี่
ส่วนน้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนกิจนักกีฬาเทควันโดเหรียญทองโอลิมปิกก็มั่นใจนะครับ
เพราะได้รับกำลังใจจากอธิการบดีอาจารย์นักศึกษาพร้อมเต็มที่แล้วก็จะป้องกันแชมป์ให้ได้อีกครั้งหนึ่ง
โอ้โหดีกรีถึงแชมป์โลกแชมป์โอลิมปิกนี้มาแข่งขันระดับนี้นี่ไม่ต้องห่วงนะครับ
ความหวังนี่บอกได้เลยนะครับว่ามาตรฐานของน้องเทนนิสเนี่ยจับต้องได้ตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา